แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจตั้งต้น
ความศรัทธาตั้งแต่ตั้งต้นที่จะไปทำบุญ
ที่พูดแบบนี้เพราะว่าคุณตาท่านหนึ่งนะคะเก็บเล็กผสมน้อยวันละบาทสองบาทจนได้เงิน
มาบริจาคค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ก็คือช่วงที่คุณลุงมาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะคุณลุงถือก้มก้มหลังนิดนึง โอ้สุดยอด
เพราะว่าเหรียญที่เก็บมาในกระเป๋ามันหนัก
แล้วก็เนี่ยค่ะมีคนเดินเข้ามาถามคุณลุงคุณลุงทำอะไร
คุณลุงต้องนั่งพื้นเทค่ะ เทแล้วก็นับว่าสิ่งที่ตัวเองเอามา
เงินที่ตัวเองสะสมมาเนี่ยมีเท่าไหร่
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมคุณตาจะต้องอยากรู้ว่าตัวเองมีเท่าไหร่
คุณตาบุญลาบเกรดวารีอายุแปดสิบเอ็ดปีค่ะเทเหรียญออกมา
กองหน้าตู้บริจาคในโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเห็นแถวนั้นสงสัยค่ะทำไมคุณตาจะต้องนั่งลง
และจะต้องนี่มานับเงินแบบนี้ นับรวมไปมากกว่าห้าร้อยบาท
บอกว่าเดี๋ยวจะเอามาใส่ตู้โรงพยาบาลเพราะทางโรงพยาบาลขอรับบริจาค
ซื้อเตียงคนป่วย แล้วคุณลุงหันไปถามพนักงานคนที่มาช่วยนับเงิน ครับ อืม
กว่าบาทเนี่ยพอซื้อเตียงได้ไหม
โอ้โหลุงจ๋าใจลุงนี่นะ
ใช่ค่ะเป็นเงินบริจาคคุณตาค่ะซื้อได้อยู่แล้วนะ
พนักงานบอกซื้อได้ค่ะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
ส่งต่อความประทับใจนี้เชื่อว่าใครหลายคน ฟังแล้วประทับใจ
น้ำตาจะไหลเนอะดีจังเลย
นักข่าวค่ะเห็นภาพนี้แล้ว
ตามไปเลยตามไปที่บ้านคุณตาบุญลาบนะคะ
เป็นบ้านสองชั้นแบบนี้นะคะอยู่กันสี่คนค่ะ
อยู่กับภรรยาอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วก็ลูกชายสองคน
ลูกชายพิการทางสมองก็ต้องดูแลเป็นพิเศษคนหนึ่ง
พิการทางสมองดูแลเป็นพิเศษค่ะ
คุณตาบุญลาบบอกว่าส่วนตัวชอบทำบุญ
ก่อนหน้านี้ทำบุญให้วัดแต่วัดมักเอาไปสร้างนู่นนี่นั่น
ไม่รู้จักจบสิ้นนี่คือความคิดเห็นคุณตานะ

ได้กว่าห้าร้อยบาทไปบริจาคโรงพยาบาลซื้อเตียงไปเลย
ตั้งใจจะเก็บเงินมาบริจาคให้กับโรงพยาบาลทุกปี

แม้จะเป็นเงินไม่มากแต่ถือว่าได้ทำบุญช่วยเพื่อนมนุษย์นะคะ

คุณตาก็เลยหยิบสร้อยคอออกมาโชว์
เพราะคุณตาบุญลาภเอาเหรียญของทุกราชการ

คุณตาบุญลาบถือว่าที่มีกินมีใช้อยู่ได้ทุกวันนี้
เพราะบารมีของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์
ปกป้องกบกรอบกู้เอกราชจนมีแผ่นดินให้คนไทย
ได้อยู่อาศัยคุณตาก็นี่แหละค่ะเอา

ภาพแข็งแรงแล้วก็สิ่งที่ท่านทำเป็นบุญใหญ่นะครับ
ต่อชีวิตคนที่มารักษาที่โรงพยาบาล